นาฬิกาสี่นาทีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับ
ช่วงนี้ดูความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจ
การคมนาคมของไทยหน่อยนะครับนักลงทุนต่างภาคเอกชนต่างก็เตรียมพร้อมเลย
เพราะว่าจะมีการเปิดให้เข้าร่วมโครงการแปดโครงการ

ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการนโยบาย
คณะกรรมการรับทราบความคืบหน้าการดำเนินโครงการ
หรือการให้เอกชนร่วมลงทุนแบบเร่งด่วน
ของกระทรวงคมนาคมแปดโครงการด้วยกัน
ประกอบด้วยการบำรุงรักษาโครงการทางหลวงพิเศษ

สายบางปะอินนครรัชศรีมา

ในส่วนของการดำเนินงานและการบำรุงรักษา
การก่อสร้างที่พักริมทางสามโครงการด้วยกันนะครับ
คือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสองโครงการ
ในสายบางปะอินนครราชศรีมา

ส่วนที่เหลือเป็นโครงการการก่อสร้างรถไฟฟ้าในกรุงเทพสองโครงการ
คือสายสีม่วงช่วงเตาปูนวงแหวนกาญจนาพิเศษ
และสายสีส้มช่วงบางขุนนลมีนบุรี
และการก่อสร้างรถไฟฟ้าในต่างจังหวัดอีกสามโครงการ
ก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายภูเก็ต
ช่วงท่ากาศยานภูเก็ตถึงห้าแยกฉลอง
โครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนของจังหวัดเชียงใหม่
และรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพระยองก็จะมีนะครับ
เรื่องรถ

ซึ่งแต่ว่ามันมีความคาบเกี่ยวและเกี่ยวข้องกับ
ตรงนั้นเนี่ยกระทรวงคมนาคมจะต้องมาพิจารณาว่าตกลงเนี่ยจะเป็นเส้นไหนแน่
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันนะครับ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงนะครับ
โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพระยองนี่เป็นโครงการรถไฟความเร็วสูง
ต่อสามสนามบินด้วยนะครับภายใต้โครงการของพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
ประสานกับกระทรวงคมนาคมเพิ่มเติมในเรื่องของการกำหนดเส้นทางที่ชัดเจนต่อไป
ต่อไปนี่ไปเที่ยวระยองนี่ไปเช้าเย็นกลับ

ปกติขับรถเองคราวนี้จะสะดวกขึ้นแหละ